ไทยรัฐทีวี วันพิเศษ รายการพิเศษ
ต้อนรับปีใหม่ หนึ่ง มกราคม

แปดโมงแม่บ้านประจันบาน
พี่กาวพูดเลยนะว่ามันแซ่บมาก

ข้าวไม่กินอยากกินอย่างอื่นนะ

สวัสดีค่ะ

นี้ วันนี้ เราต่างมีจุดหมาย
ร่วมฉลองปีใหม่ด้วยทุกรายการดีที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง